ทีนี้พาลงใต้ไปที่จังหวัดภูเก็ตกันหน่อยค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะมาโพสต์เล่าเรื่องราวอยู่ดี
กระสุนปริศนามันมาอีกแล้วค่ะตกมาที่ฝ้าเพดาน
ทะลุลงมาอยู่บนที่นอนแบบนี้
จะนอนแต่ตอนที่เกิดเรื่องเนี่ย
เด็กไม่อยู่มิฉะนั้นแล้วก็ดูไม่จืดนะคะ
เพราะดีมากครั้งนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเป็นอันตรายนะคะ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอนาคตเนี่ยคนที่อยู่ในบ้านเขาจะไม่ได้ประสบเหตุไง
นะคุณผู้ชมเรื่องราวเนี่ยถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊กนะคะ
แล้วก็ขึ้นแคปชั่นบอกว่าพิกัดบางเหนียวกินเจ
เขาให้เล่นประทัดไม่ใช่ให้ยิงปืนขึ้นฟ้า
ฝากตรวจสอบด้วยครับโชคดีไม่มีใครอยู่บนที่นอนนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยสอบถามไปที่เจ้าของโพสต์ชื่อว่าคุณเสรีรองเลื่อน
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณเก้าโมงครึ่งเมื่อวานนี้
ซึ่งเป็นบ้านแฟนสาวของตนเองขณะที่สมาชิกส่วนใหญ่ของบ้านเนี่ย
กำลังรอรับขบวนแห่พระรอบเมืองช่วงนี้เขากินเจไง ครับ
อิวเก้งของศาลเจ้าหุ่นจงอามนะคะ อยู่บริเวณหน้าบ้านขณะนั้น
ด้านนอกเนี่ยมีการเล่นประทัด ก็เล่นกันตามประเพณี
พอเข้าไปในห้องนอนก็ไปพบกระสุนตกอยู่ที่ที่นอนของแฟนสาว
ฝ้าเพดานก็มีร่องรอยกระสุนทะลุด้วยนะคะไม่ทราบจริงจริงว่ากระสุนปริศนาเนี่ย
มาจากทิศทางใดแต่เคราะห์ดีมากที่ไม่มีใครอยู่ที่ห้องนอนตอนนั้น
เพราะดีมากที่กระสุนไม่ไปตกที่ห้องข้างเพราะห้องข้างมีอาม่าอยู่
ณตอนนั้นนะคะไปถามคุณนิรมนต์เจ้าของบ้านบอกว่า
จากการสอบถามสมาชิกในครอบครัวเนี่ยช่วงสักประมาณสี่ห้าทุ่มของคืนสิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
ขณะที่อาม่านอนอยู่อีกห้องได้ยินเสียงเหมือนมีของหล่นดังปั้ง
แต่อาม่าก็ไม่ได้ออกมาดูเพราะนึกว่าของหล่นธรรมดา
ตอนรุ่งสางอาม่าบอกว่ามีน้ำซึมลงไปในห้องด้วย
ตนเองก็คิดว่าเอ๊ะเป็นไปไม่ได้ที่หลังคามันจะรั่ว
ก็เลยไปสำรวจดูรอบบ้านพบมีรูอยู่บนหลังคาจริงค่ะ

นั่นสินะก็เลยเอกใจกลับมาที่ห้องสำรวจอีกรอบหนึ่งที่พื้น
คราวนี้ไปดูที่บนเตียงนอนพบกระสุนนะคะ
ก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
เพราะดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอย่างที่ดิฉันบอกไป
ปกติห้องที่กระสุนตกนะไม่ใช่ตำบลกระสุนตกนะ
ห้องนอนกระสุนตกเนี่ยปกติห้องนี้เด็กจะมานอนเล่น
แต่เมื่อคืนเด็กไปนอนห้องอาม่า
ถ้ากระสุนไปหล่นห้องอาม่าเนี่ยคุณนะพูดตรงว่า
อาม่าเนี่ยน่าจะไปอยู่โรงพยาบาลแล้วตอนนี้

ต้องไปมองที่หลังบ้านก็จะเจอรูรูบนหลังคามันเป็นรูหนึ่ง
ก็เลยเอกใจก็เลยมาดูที่ห้องก็ขึ้นไปดูที่รูอะค่ะ
พอขึ้นไปก็เห็นไอ้เนี่ยมันตั้งอยู่
ค่ะเห็นเห็นกระสุนปืนมันตั้งอยู่
ใช่ก็เลยโทรแจ้งตำรวจ
สุดท้ายแล้วนะคะเขาอยากฝากเตือนเลยนะ
วัยรุ่นที่เล่นอะไรแผลงพี่เรนพี่เรน

เพราะสักวันหนึ่งมันอาจจะไปโดนบ้านใคร
แต่นี่เคราะห์ดีนะคะที่โดนบ้านแต่ไม่โดนตัวคน
ที่สำคัญมันผิดกฎหมายนะคะ
ยิงปืนขึ้นฟ้าคุณอย่าคิดว่าสนุกนะ
จับได้นะโดนควบคุมตัวแล้วนะฮะ